การเมืองต้องติดตามกันเพราะว่าในสัปดาห์หน้า
ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญนะครับ
สัปดาห์หน้านี้ก็จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภานัดแรกแล้วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการโหวตเลือก
ประธานสภาผู้แทนรัศดรรองประธานอีกสองคน
รวมถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ใช่คือประเด็นไทม์ไลน์การเมืองร้อนรอติดตาม
แล้วก็ต้นสัปดาห์คือเปิดไปเลยยี่สิบนี้พักภูมิใจไทย
เขามีการประถมนิเทศสอสอทีนี้เรื่องของทิศทาง
เรื่องของท่าทีที่จะออกมาอย่างเป็นทางการอันนี้ต้องรอดูนะคะ
ใช่นะครับการเมืองมีเยอะเลย
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับผู้สื่อข่าว
อารมณ์ดีไงครับก็เลยให้สัมภาษณ์ผู้สิทธิ์ข่าวเยอะ
กินไปถามไปกินไปถามไปโหหลายประเด็นเลยนะฮะ
จะมีประเด็นอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังกัน
แต่ว่าเรื่องของกรณีที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เคยออกมาพูดกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
เพราะวันก่อนไปให้สัมภาษณ์ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
ประจำประเทศไทยพูดถึงกรณีที่แม่ของคุณธนทร
พูดกับคุณธนทรเกี่ยวกับเรื่องของมีพักดังพักใหญ่
มาต่อรองเรื่องของ ยี่สิบ ที่นั่ง
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ทำให้พักพลังประชารัฐออกมาโต้ด้วยนะครับ
เป็นการโต้กันของนายธนากรกับนายธนทร

นายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
กล่าวถึงกรณีที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
ถอดคำพูดการให้สัมภาษณ์มาสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ
ไปให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวไว้แบบนี้
บอกว่า สองถึงสาม สัปดาห์หลังการเลือกตั้ง
แม่ของผมได้รับการติดต่อจากสมาชิกระดับอาวุโสของพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง
ก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะว่าเป็นพักไหน
ถึงตอนนี้มีหลายคดีหลายข้อกล่าวหาด้านภัยต่อความมั่นคงที่กระทำต่อตัวผม

รู้ไหมนี่พูดกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่ารู้ไหม
สมาชิกอาวุโสพักการเมืองใหญ่พักนี้พูดกับคุณแม่ผมว่า
คุณสมพรเราสามารถลบล้างข้อกล่าวหาทั้งหมดที่มีต่อตัวคุณลูกชายคุณ
และที่มีต่ออนาคตใหม่รวมทั้งข้อกล่าวหาต่ออาจารย์ปียบุตร
ถ้าขอให้ลูกชายของคุณมอบสสจำนวน ยี่สิบ คนจากพรรคอนาคตใหม่มาให้พรรคของเรา
นี่เป็นคำพูดที่คุณธนทรเปิดเผยแล้วก็แฉออกมา
ทีนี้คุณแม่ของคุณธนทรก็โทรศัพท์มาเลยธนาธรรู้ไหมว่าเราได้รับข้อเสนอมาอย่างนี้
ชนะตั้งเยอะชนะตั้งแปดสิบที่นั่งแบ่งให้เขาสักยี่สิบสิ
แล้วเรื่องยุ่งจะได้จบนี่แหละครับสังคมแบบที่เรากำลังอาศัยอยู่
คุณธนทรให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ
คุณธนทรบอกคุณแม่ก็เป็นห่วงเขาไงนะครับ

ด้านของรองโฆษกภักดิ์พลังประชาบรัฐ
บอกแบบนี้ครับยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
คุณธนทรพูดเท็จใส่ร้ายพักพลังประชาบรัฐ
พร้อมย้ำว่าพักพลังประชารัฐทำการเมืองตรงไปตรงมา
โปร่งใสตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูล
การกระทำของนายธนทรทำให้พักเสียหาย
ตอนนี้มอบหมายฝ่ายกฎหมาย
ให้พิจารณาดำเนินคดีกับนายธนทร
ความผิดฐานหมินประมาทนะครับ
เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่เป็นความจริงนะครับ
ทางพรรคไม่เคยมีนโยบายแบบนี้ และก็ไม่เคยได้มอบหมายใครให้ไปดำเนินการแบบนี้
นายธนาธรเนี่ย เป็นการโกหกหน้าตายนะครับพูดเท็จใส่ร้ายพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เป็นการเล่นการเมืองที่ผมมองว่าสกปรกที่สุดนะครับ
เพราะว่าทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เราทำการเมืองอย่างโปร่งใสนะครับ
ตรงไปตรงมา ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เราไม่เคยคิดว่าคนรุ่นใหม่อย่างนายธนาธรเนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบนี้
อะก็พลังประชารัฐก็ออกมาโต้เรื่องนี้แล้วนะครับ

ท่านชอบตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ผมยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้
ก็ปฏิเสธการแสดงความเห็นกรณีนายธนทรประกาศเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจคอสชนี่แหละ
ก็บอกว่าทราบเรื่องนี้จากสื่อมวลชนนั่นแหละ
แล้วยืนยันว่าคอสชไม่ได้อยู่เบื้องหลัง
กรณีกรกตส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยการขาดคุณสมบัติสอสอของนายธนทร
เพราะเป็นเรื่องที่กรกตนั้นดำเนินการอยู่

คสชสกัดกั้นพักอนาคตใหม่หรือเปล่านะครับ

ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่ท่านพอรับทราบมาเนี่ย

ไม่รู้เรื่องไม่รู้จากหนังสือพิมพ์อะ
หนังสือพิมพ์ที่เขียนเท่านั้นน่ะ ท่านคะคุณ
ธนทรบอกว่าการที่เขาถูกสารรัฐมนูล
ให้พิจารณาเนี่ยเป็นเพราะคสชค่ะท่าน
ชจะเกี่ยวอะไรเป็นเรื่องของกกต.
ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ถูกถามคำถามหลายเรื่องเหมือนกัน
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องของจับคั่วรัฐบาลนะครับ

ท่านก็ตอบไม่รู้ไม่รู้ทีนี้ถามอีกหนึ่งคนดีกว่า
คนนี้ตอบเยอะกว่าทุกครั้งด้วย

เรื่องของความสุ่มเสี่ยงที่รัฐบาลผสมจะมีอายุไม่ยืนเอ่ย
เรื่องของพักร่วมมีตั้งยี่สิบพัก

คุณสมบัติประธานสภาอะไรพวกนี้ค่ะ
จะกลับมาเป็นนายกอีกหรือเปล่านะฮะ
คือเมื่อวานนี้นายกก็มีการนัดสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบ
ทีนี้ก็ให้สัมภาษณ์ทุกประเด็นทุกคำถามเลย

ใช่ค่ะคือนายกพูดไงบอกว่าถามมาเถอะรับได้
แต่นี้ผู้สื่อข่าวก็ถามไปเยอะเหมือนกันนายกก็ตอบนะ
แล้วผู้สื่อข่าวเขาก็ไปตีความบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นการสั่งลา
มันเป็นการทานอาหารร่วมกันแบบนี้เป็นมื้อสุดท้ายหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลใหม่

ไม่ได้หนักใจแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ
ส่วนเรื่องโคต้ารัฐมนตรีกระทรวงหลัก

นายกบอกนะควรอยู่กับพักหลัก

และถ้าเกิดว่าได้เป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง
จะมีโคต้าให้กับพักร่วมรัฐบาล
โดยขอบอกว่าอย่ามองว่าเป็นการให้เก้าอี้ตอบแทนเลย
อยากให้มองถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมมีสัดส่วน
เลือกคนที่เหมาะสมมั่นใจว่าจะไม่ถูกตีรวนในสภา
แล้วก็หลายคำถามนะครับว่าแอ่นอกได้มากกว่าเดิมไหม
ถ้าได้กลับมาเป็นนายยกรัฐมนตรีอีกนะครับ
ผลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าก็ผมก็ไม่ได้มีปมอะไรนี่นะ
ส่วนจะได้กลับมาเป็นนายยกไหมก็ยังไม่รู้เลย
ขึ้นอยู่กับการโหวตเลือกนะครับในสภาด้วยนะครับ
แล้วก็นายกบอกว่านี่ผมพูดในฐานะประชาชนนะ
วันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้แหละไม่เป็นก็กลับบ้านไปนอน

พักร่วม ยี่สิบ พักคุยกันยังไงต่อรองตำแหน่งกันยังไง
นายกบอกว่าอย่าพูดใช้คำว่าต่อรองตำแหน่งกันเลยนะครับ

แล้วก็ถามว่าจะชวนพลเอกประวิทย์เข้าร่วมงานไหม

ก็น่าชวนคือไม่ต้องชวนก็รู้ใจกันอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่เมื่อวานก็ตอบคำถามสื่อเยอะเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูทางด้านของ
นายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่กันบ้าง
ผู้สมัครสอสอเจ็ดคนที่พลาดตำแหน่ง
จากผลสูตรคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ
เข้ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อขอเสนอเพื่อขอให้เสนอคำร้องไปยังสารรัฐธรรมนูญนะครับ
วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสสสิบเอ็ดพักการเมือง
ที่ได้รับมาโดยวิธีการคำนวณตามหลักเกณฑ์ของกรกตนั้น
ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูลหรือไม่นะครับ
นายปียบุตรยังบอกด้วยว่าพักอนาคตใหม่ในฐานะพักอันดับ
ของฝ่ายที่ไม่เอาคอสชจะเดินหน้าเจรจาตั้งรัฐบาลคั่วที่สาม
หลังมอบอำนาจให้พักอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
แต่ยังไม่มีความชัดเจนและพบว่าประชาชนรู้สึกสิ้นหวัง
และตอนนี้พร้อมแสดงความมั่นใจว่าภายในเจ็ดวัน
จะหาบรือกับพักการเมืองอื่นพักขนาดกลาง
เพื่อเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลคั่วที่สามได้
ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้จะเดินหน้าในการคุยกับใครนะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ
แล้วก็นางสาวกาญจนาศิลปะอาชาหรือเปล่านะครับ